ดูเรื่องราวที่ว่าแหมหลายคนก็บ่นนะ
ก็สินค้าบางอย่างที่มันเป็นสินค้าจำเป็น

คือทางภาครัฐเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอะเนาะ

วันนี้ผมมีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง
ติดตามเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า

ท่านก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของราคาสินค้า
ที่จะต้องไม่มีการขายเกินราคา

ในช่วงสถานการณ์เช่นนี้และที่สำคัญนะครับหากมีการฝ่าฝืนเนี่ย
จะมีความผิดตามกฎหมายด้วยในส่วนของปริมาณสินค้า
สำหรับอุปโภคบริโภคนั้นเนี่ยนะฮะประชาชนบอกแบบนี้
ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าสินค้าจะขาดแคลนนะเพราะว่าทางกระทรวงพาณิชย์
พร้อมดูแลอย่างเต็มที่ รวมไปถึงผู้ค้าที่คิดจะแสวงหากำไรเกินควรเนี่ย ค่ะ
ระวังนะเพราะว่าเขามีความผิดตามกฎหมายที่มีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
รวมไปถึงสินค้าจำเป็นเนี่ยต้องปิดป้ายแสดงให้ชัดเจน
เพื่อให้ประชาชนได้ตัดสินใจในเรื่องของราคา

เขาจะมีการปรับนะครับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทด้วย
อะขณะที่สินค้านะครับที่
มีความจำเป็นและเป็นที่ต้องการของประชาชน
อย่างนี้มีอะไรบ้าง

นี่เนี่ยสองอย่างนี้ก็มีความจำเป็นแล้วนะครับ
เขาว่ากันว่ามีการปั่นราคาในโลกออนไลน์ตอนนี้
ทั้งสองสินค้าสองชนิดนี้

แล้วบางคนเขาไม่มีทางเลือก
เขาจำเป็นต้องจ่ายอันนี้น่าเห็นใจจริงนะครับ
แล้วบอกเลยว่าสินค้าสองชนิดนี้ทั้ง
เครื่องวัดออกซิเจนตัวยาฟ้าทลายโจรเนี่ย
เป็นสินค้าควบคุมที่มีการใช้มาตรา ยี่สิบเก้า
ในการบังคับใช้ของกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วด้วย
หากมีการขายราคาที่สูงเกินจริง
และหากถูกตรวจพบ ก็ จะถูกดำเนิน คดี ทันทีครับ ไม่ใช่เม็ด มันคือเอาไป ไปขยายพันธุ์

อกจากนี้นะครับยังฝากให้ประชาชนในการเลือกซื้อสินค้า
เครื่องวัดออกซิเจนแล้วก็ยาฟ้าทลายโจรเนี่ย
ให้ดูให้ ดีเรื่องของอย. ลายโจรที่ในหนึ่งลูกเนี่ยเดี๋ยวจะจะจะ เปิดให้ดู รับรองมาตรฐาน เพื่อความ ปลอดภัย นะครับ
เอางี้คุณผู้ชมถ้าอยากจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย
ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก็ได้นะเดี๋ยวว่างมีเวลาค่อยเข้าไปเช็คดูในนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ
คือฟ้าทลายโจรช่วงนี้ต้องดูดีเพราะว่ามันมีของปลอมออกมาจริง
มันขมเหมือนกันก็กินเข้าไปขมปีเลยอะ
ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้สรรพคุณเดียวกัน มันคนละสรรพคุณเลย
ค้นหาว่าตรวจสอบสินค้าทางออยก็ขึ้นมาอีกนะคะ